ยังคงเดินทางอยู่แต่ว่าใครที่เดินทางผ่านไปทางเขาใหญ่
อยากให้ฟังเรื่องนี้นิดหนึ่ง มีเรื่องมาเตือนให้ระวังกันหน่อยนะคะ อืม
ช้างเจ้าถิ่นเจ้าโยโย่เนี่ยนะคะเขาอยู่บริเวณแถวนั้น ครับ
แล้วก็มีคนเดินทางกันมากมายเลยทีเดียว ทีนี้ช้างโยโย่เกิดอาการตกมัน
ไปขวางรถทำให้การจราจรติดยาวเหยียดเลยนะคะ
บางคนตกใจทำอะไรไม่ถูกเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปเคลียร์บอกว่าให้รีบถอยไปหน่อย
ไปดูเหตุการณ์ชุลมุนที่เกิดขึ้นกันค่ะ ไปเลยครับไปเลยไปเลย
ถอยดิครับคันขาว ถอยสิครับ
ไปเลยครับคันนั้นไปเลย

เจ้าหน้าที่จะต้องคุยทั้งกับคนขับรถ

ขาวถอยสิครับพี่โย่ใจเย็นเข้าไป

แล้วอยู่ตรงหน้าอันนี้เป็นรถของเจ้าหน้าที่ที่เขาพยายามจะต้อน
เจ้าโยโย่ เข้าไปในป่าพี่โย อยากจะมาต้อนรับคนหรือเปล่า

หรืออยากจะโบกรถไปเคาน์ดาวน์ที่ไหนหรือเปล่า

เขาใหญ่ปราจีนบุรี ซึ่งช่วงนี้ครับ

เส้นทางเนี่ยเป็นทางลัดในการ
เดินทางออกทางอำเภอปากช่องอะค่ะ

จุดตรวจเขาเขียวได้สักประมาณหลักกิโลเมตรที่สามสิบ

เพราะว่าเจอเจ้าโยโยกำลังอยู่ในอาการตกมัน
หงุดหงิดเดินออกมาจากป่ามาขวางถนนนะคะ
รถนักท่องเที่ยวหลายคันดูสิติดยาวเหยียดเลยเข้าไปไม่ได้นะคะ

เจ้าหน้าที่เขาใหญ่แล้วก็อาสาสมัครชุดอารักขาช้าง
ก็ต้องขับรถกระบะมาล่อแล้วก็กดดันให้มันกลับเข้าป่าไป
แล้วก็เนี่ยเป็นรถของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
ที่เขามาต้อนให้เจ้าโยโยเข้าป่าไป
แล้วก็ตระโกนให้รถยนต์ที่จอดติดอยู่เนี่ย
ขับผ่านช้างไปเร็วๆไม่ต้องตกใจนะคะ
เพราะว่ามีรถหลายคันไปจอดเผชิญหน้ากับช้างโยโย

ตกใจด้วย อยากดูก็อยากดูแล้วก็ตกใจแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกอะนะคะ
ส่วนเจ้าโยโย่แม้เจ้าหน้าที่จะไล่ให้เข้าป่าไปได้เล็กน้อย
แต่มันก็ยังวกกลับออกมาเดินบนถนนอยู่อีก

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องคอยโบกรถให้เบี่ยงหลบไป
รถก็ติดเป็นทางยาวทีเดียวนะคะ
บางช่วงที่มันเดินออกมาหารถของนักท่องเที่ยว
เจ้าหน้าที่เขาต้องขับรถขวางแบบนี้

มีกลิ่นของช้างตัวผู้ตัวอื่นติดอยู่ที่รถ
เจ้าโยโย่เขาได้กลิ่นเนี่ยเขาหงุดหงิดไง ครับ
ไปกันใหญ่เลยทีนี้นะคะใช้งาเนี่ยแทงเข้าไปที่ข้าง
รถของเจ้าหน้าที่ก็เสียหายไปเหมือนกันนะ
รถของเจ้า หน้าที่เนี่ยเขาก็เลยต้องเรียกรถบรรทุกน้ำขนาดใหญ่เนี่ยครับ
มาช่วยกันหน่อยเรียกรถบรรทุกน้ำอีกคันหนึ่ง
ให้มาฉีดน้ำกดดันไล่ให้เจ้าโยโยเข้าป่าไปหน่อย
แต่ทีนี้พอรถฉีดน้ำมาถึงโยโยเห็นปุ๊บรู้ทันเลยค่ะ

รู้โดนฉีดน้ำแน่ๆนะคะ
ส่วนสาเหตุที่ช้างออกมาเดินบนถนน

ก็เลยทำให้ช้างตกมันแล้วก็ออกจากป่ามาเดินบนถนน
ก่อนหน้านี้ก็มีเจ้าเบี่ยงเล็กออกมาเดินแบบนี้เหมือนกันค่ะ
ช่วงนี้เจ้าโยโยก็ออกมาอีกตัวหนึ่ง
ดังนั้นเจ้าหน้าที่เขาเตือนไว้เลยนะคะ

จะไปท่องเที่ยวที่เขาใหญ่ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นอย่างสูงด้วย